คุณผู้ชมช่วงนี้อีสานเนี่ยหนาว

คุณลุงคุณป้าขับมอเตอร์ไซค์กำลังจะกลับกัน

เนี่ยรถเสียหลักล้มไปเลยฮะ เหตุเกิดเมื่อวานนี้เองที่จังหวัดขอนแก่นบนถนนมิตรภาพนู่นน่ะ
โอ้โห ยังนอนอยู่ตรงริมถนนเลยคุณผู้ชม ใช่ฮะ ผ้านี้ เลยฮะ เนี่ยผ้าเนี่ยนะ เนี่ยอยู่ใน ล้อเลย โอ้โห
คนขี่มอเตอร์ไซคันนี้คือคุณลุงสุริยาน้อมศรีอายุหกสิบสองปี
ลุงแกนั่งอยู่ริมทางบาดเจ็บที่ขาเล็กน้อยครับแต่ภรรยาของลุงนี่สิเป็นคนซ้อนนะ
ตัวภรรยาอายุห้าสิบหกปีอาการหนักแขนขวานี่หักผิดรูปครับ โอ้โห
เจ้าหน้าที่ต้องประถมพยาบาลก่อนแล้วก็เอาตัวคนเจ็บทั้งคู่เนี่ยส่งโรงพยาบาลน้ำพองไป
สอบถามทราบว่าทั้งคู่ไปเยี่ยมญาติมาที่จังหวัดอุดรธานีกำลังจะขี่กลับบ้านที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
ระหว่างทางคุณป้าซึ่งเป็นเมียเนี่ยนะบ่นว่าหนาว ลมมันตีขอให้จอดข้างทางหน่อย
จะเอาผ้าห่มในกระเป๋าเนี่ยมาคลุมตัวไว้ จากนั้นก็ขี่มาเรื่อยๆเรื่อย
ตัวคุณลุงเนี่ยนะลุงสุริยาเนี่ยพยายามหันไปบอกเมียเธอเธอระวังผ้าห่มมันจะเข้าไปซีซีล้อรถนะ
พูดไม่ทันขาดคำครับปลายผ้าห่มเข้าไปติดเลยติดในล้อรถเนี่ยแล้วดึงตัวผู้เป็นเมียตกลงไปกระแทกพื้นถนนครับ
แขนหักเลยส่วนรถก็เสียหลัก
ลุงสุริยาก็เจ็บไปด้วยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์ก็ตกข้างทาง
แต่เล่าให้ฟังด้วยความโล่งใจนะคุณผู้ชม
อาการทั้งคู่ปลอดภัยแล้วครับ

ขับขี่ช่วงอากาศหนาวแบบนี้โดยเฉพาะขี่มอเตอร์ไซค์นะ
โอ้โหแล้วขี่มันต่อให้ขี่ไม่เร็วแต่ลมมันตีไงคุณผู้ชม
ต้องระวังด้วยจะเอาผ้าคลุมหรือผ้าพันคอเนี่ย
ห่มร่างกายมันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ครับ
ไม่ดอมดูดิขนาดเนี่ยแค่จะเอาออก

หมุนไป แล้วดูมันติดแบบติดแบบโหมันงัดไม่ได้เลย

ล้อออกถึงจะเอาไอ้ผ้านี้ออกได้เนี่ยพี่พี่เขา